เรื่องพายุโนรูนี่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคุณ
มาแล้วตีห้าที่ผ่านมาครับกรมอุตุนิยมวิทยา
ออกประกาศเตือนฉบับล่าสุดเลยครับมาดูซะหน่อยครับ
เพราะว่าตอนนี้โนรูกำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าประเทศเวียดนาม
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองและจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน
นี่จะเข้าอีสานแล้วก็ตอนกลางของไทยวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา
ล่าสุดดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดู
จะพบว่ามวลพายุ
เคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางครับ
แล้วก็เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้
ก่อนจะมาถึงไทยซึ่งตอนนี้ทางเวียดนามครับมีการประกาศ
อพยพคนกว่าแปดแสนคน เพื่อหนีเจ้าโนรูนี่แหละ ครับ
ส่วนไทยคาดว่าจะได้รับผลกระทบแบบที่เห็นชัดๆเนี่ยจากลูกนี้เต็มๆนะก็ ยี่สิบเก้า กันยาครับวันพฤหัส
โดยอิทธิพลของพายุโนรูจะทำให้ทั่วทุกภาคของประเทศ
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าพายุโนรูจะเข้าก็คือ
มุกดาหารหรือว่ารอยต่อระหว่างอำนาจเจริญและอุบลราชธานี
จะทำให้ฝนตกหนักในภาคอีสานตอนล่างครับ
นอกจากพายุโนรูแล้วนะคุณผู้ชมยังมีอีกฮะ
ยังมีพายุลูกใหม่อีกลูกที่กำลังก่อตัวอยู่ตอนนี้มันก่อตัวอยู่นะในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ
คาดว่าจะเคลื่อนเข้าญี่ปุ่นก่อนแต่อันนี้ไม่กระทบไทยโอ้โหแต่คนจะไปเที่ยวญี่ปุ่น

เพื่อตั้งรับพายุลูกนี้ครับโดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมเปิดศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์
ไต้ฝุ่นโนรูเพื่อแจ้งเตือนคนกรุงเทพและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเลยครับ
ให้เตรียมรับมือกับภาวะฝนตกหนักที่เกิดจากผลกระทบของพายุ
โดยสั่งให้เริ่มดำเนินการเตรียมการทั้งการจัดเครื่องสูบน้ำ
จัดการพร่องน้ำและเตรียมเคลียร์ท่อระบายน้ำ

ต้องเคลียร์ไม่ให้มันมีขยะเข้าไปอุดตันนะ
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไป
โดยศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรูกรุงเทพก็มีผู้ว่ากทมครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์ มีรองผู้ว่ากทมและปลัดกทมเป็น
โดยศูนย์จะมีการแจ้งความคืบหน้าของสถานการณ์ให้ประชาชนทราบทุกวันทุกวันเลย
ผ่านช่องทางสื่อสารของกทม รวมไปถึงการแถลงข่าวในสถานการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วน

พายุที่มันหมุนอยู่ที่คุณผู้ชมเห็นนี้

คือเวลานี้เลยนะครับ

นี่คือการเคลื่อนตัวของพายุเห็นไหมครับ
มันมาแตะเวียดนามแล้ว

ชมครับ เฉียดเฉียดไทยแล้วคุณผู้ชมต้องตามกันทุกวันจริงเพราะว่า อ่าเนี่ยฮะ

เผลอไม่ถึงเช้าวันพรุ่งนี้
บ่ายนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าแล้วนะ ใช่ฮะแล้วก็ประกาศเตือนจากกรมอุตุก็ต้อง